เรื่องที่ผู้ว่ากอทมบอกว่าเจ็ดวันจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เอาเป็นว่าเราไปฟังผู้ว่ากอทมที่แถลงวันนี้หน่อยไหม
ใช่ค่ะคือผู้ว่าให้ข้อมูลเยอะเลยนะคะ

ท่านบอกด้วยว่าจากการตรวจสอบทั้งห้าตลาด

ท่านบอกว่าทั้งห้าตลาดไม่เคยเสียภาษีเลย

แต่ถ้ามีการตั้งตลาดอย่างถูกต้องจริง

ทั้งเจ้าของตลาดทั้งผู้ค้า
ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ
คือจะตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกันกับทางตลาด
เพราะว่าแต่ละตลาดมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน
ดังนั้นขออนุญาตต่างกันเรื่องของเสียภาษีก็ต่างกัน
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของภาษีด้วย

ปีไม่เสียภาษีนี่เท่ากับว่า
เอาแล้วที่สำนักงานเขตเขาเอารถไปเก็บขยะ
ไปทำความสะอาด ไปดูแลตลาดนี่ก็คือ
คือเขาก็ไม่ได้จ่ายอะไรให้กับทางเขตเลยเหรออย่างนี้หรอ?
โอ้โหเรื่องภาษีนี่น่าสนใจนะคะ
ถ้าโดนย้อนหลังกันไปเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะคะ

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลาดนี้จะต้องขายไม่ได้
เพราะไม่มีใบอนุญาต ตลาดเถื่อน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ ต้องปิดเลย
ต่อไปเนี่ยถ้าเขาเขายังไม่ยุติเนี่ยหลังจากเจ็ดวันไปเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะให้ทางท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ย
ไปร้องทุกทุกวัน จนกว่าจะจบ
อย่างเช่นกรณีตลาด หนึ่ง สอง สาม อะไรเดี๋ยวกำลังตรวจสอบ
ยังไงก็ผิด สองกับสามเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ว่าผิดหรือถูก
ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ต้องไม่ให้ขายแล้ว
ตลาดที่ห้ามันลื้อไปแล้วแต่ว่ามันยังมีร่มเหลืองขายอยู่
เดี๋ยวผู้อำนวยการเขตก็ลองไปทำความเข้าใจเขาว่า
เราเข้าใจแต่คุณต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทของสังคม
อยู่ในระเบียบและข้อบังคับแต่อันนี้ไม่มีอนุญาต
ถ้าขายมีชาวบ้านบอกไปก็คุณต้องรับผิดชอบ
อืมก็เหมือนท่านก็ท่านผู้ว่ากอทมก็ตำหนิ

เมื่อสักครู่นี้ก็ตามที่ได้ยินเสียงไปนะคะ

คือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดจริงแล้วเขาก็บ่นเหมือนกันนะ

ถ้าเกิดขายตรงนี้ไม่ได้แย่เลยนะชีวิตแย่พังเลยนะ
เขามาขายเขาก็คงไม่รู้ว่าตลาดถูกหรือไม่ถูกอะไรยังไง

เรื่องของถูกผิดก็ต้องถามเจ้าของตลาด
เจ้าของจะไปจ่ายไม่จ่ายอะไรยังไงเขาก็ไม่รู้ไง

ตัวพี่เองลูกพี่เรียนอยู่
ถ้าปิดปุ๊บข้างถนนเนี่ยเป็นที่นอน

ตอนนี้ของพี่ขายทำงานที่นี่มานานยังมาช่วย
เป็นลูกจ้างในนี้จ้างเขาทำมานานยังคะเนี่ยพี่
ก็ทำมั่งที่ก็กลับบ้านต่างจังหวัดมั่ง
เพราะว่าลูกสาวพี่เรียนอยู่ที่นี่
เพราะบ้านต่างจังหวัดพี่ไม่มีฐานะ

ถ้าเราฝากถึงหน่วยงานรัฐพี่อยากฝากว่ายังไง
อยากให้แบบเรื่องที่จอดรถก็บริหารด้วย
จอดรถนี่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยพูดตรง
เพราะพื้นที่พี่เขามีแค่นี้เอง

มันคนละเจ้าของเจ้าของกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย

อย่างที่พี่ทำอยู่นี่ก็อีกที่หนึ่ง
ส่วนของเขาก็ของเขาต่างหากไม่เกี่ยวข้องกัน

ป้าเขาก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีการเจรจาต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเองที่ต่อสู้มาสิบ
ค่ะเพราะว่าป้าบุญศรีบอกว่าเรื่องนี้มันก็อยู่ในกระบวนการของชั้นศาลนะคะ
ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นคือไปร้องต่อสารปกครอง
ปกครองชั้นต้นให้ป้าบุญศรีชนะนะคะ

ดังนั้นเนี่ยสารปกครองเขาบอกว่า
ให้ยกเลิกคำพิพากษาของสารปกครองชั้นต้นไปก่อน
แล้วก็ให้มาหารือร่วมกันระหว่างตัวป้าเอง
ผู้ว่ากอทมผอเขตและพ่อค้าแม่ค้า
เจ้าของตลาดในพื้นที่ให้มาหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะมีคำพิพากษาออกมาอีกทีหนึ่งเพื่อหาทางออกร่วมกัน